กลับมาช่วงนี้ค่ะอยากจะพาคุณผู้ชมนะคะสวมบทบาท
เขาไปเดินตามห้างไปตามใครไปเจอนุ่มอ้วนเด่นคุณ
คือเห็นง่ายมากเพราะว่าตัวนางเด่นมาก
เขาฟูคนก็เลยเห็นว่าไปเดินควงสาวคนหนึ่ง
ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าสาวนอกวงการคนนี้
จะใช่หวานใจตัวจริงหรือเปล่าค่ะ
ฟูจริงด้วยอะ กล้ามปูจริงคุณเหมือนขนมปังอบ

เตรียมจะแตกอะอย่างนี้
เขาบอกว่าคิดว่าจะหมดยุคของปาปารัสซี่
ตามแชะภาพไปซะแล้วยังค่ะต้องบอกเลย
ล่าสุดนักแสดงหนุ่มอ้วนเด่นคุณนะฮะ
ถูกตามคิดแอบตามติดแอบลั่นชัตเตอร์แบบรัวกันเลยทีเดียว

กินข้าวดูหนังไปกันสองคนจ้า

ตามสไตล์หนุ่มขี้เล่นเอาคืนปาปารัสซี่แบบขำนะคะ
ไม่ได้ชวนไม่ได้เดินเข้าไปต่อยนะ เออ

ก็เลยชวนเพื่อนสาวทำตัวมีพิรุษดีกว่า

ส่วนทางผู้ใหญ่ต้นสังกัดก็ไม่ได้ยื่นใบแดงมานะครับ

แต่ก็อยากให้คบกับคนที่สามารถส่งเสริมกันได้ในเรื่องงานนั่นเองค่ะ

เล่นฟิตเนสด้วยกันเสร็จแล้วก็ไปเดินห้างนะถ้าจำไม่ผิด
แต่ว่าเป็นห้างสรรพสินค้าที่มีโรงหนัง
เป็นเพื่อนคือแบบเพื่อนก็รู้ว่าเป็นเพื่อนกัน

เป็นเพื่อนกันตั้งแต่แบบอายุ สิบหก จนปัจจุบันอายุ
มีคนตามถ่ายมีประมาณ สองสาม คนที่ตามถ่าย
แต่ว่าด้วยความไวความไวของผมไม่ได้กินหรอก

มันต้องมีมันต้องมีเพื่อนผู้หญิงบ้างฮะใช่
ก็ไปเดินไปเที่ยวด้วยกัน
ไม่ระแวงนะครับถึงมีรูปหลุดออกมา

ขายผลงานไม่ได้ขายชีวิตส่วนตัว
ก็แบบก็ก็มีแฟนก็ดีนะครับแบบ

แต่แบบเหมือนพยายามจะบอกว่า
ถ้าจะมีแฟนขอให้เป็นคนที่ช่วยกันทำให้ดีขึ้น

เออเนาะต้องแบบให้เขาแอปหล่อนิดนึงป่ะ

คำตอบเขามีสำเนียงนะเพราะเขาแจ้งเกิดมาจากฮักนะสารคาม อ๋อก็เลยมีสำเนียงแบบอีสานอีสานนิดนึงนะคะ